สวัสดีครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทั้งในโลกของเราเนี่ยนะครับ
มีปรากฏการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา
เป็นวันที่กลางวันนั้นยาวนานที่สุดในรอบปีในเมืองไทยของเราครับ
ก็มีเหตุการณ์แปลกนะครับทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนตื่นตกใจครับ
เป็นช่วงที่ตอนนั้นถ้าหากจำได้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนมีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับมีการพัดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ในแถวบริเวณประจวบฮิริคันมาต่อในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวครับมีปรากฏการณ์น้ำลงพอดี
สองอันนี้มารวมกันเนี่ยนะครับเป็นภาพปรากฏการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ
เป็นภาพปรากฏการณ์ที่ลักษณะของน้ำทะเลลดลง
ซึ่งเขาบอกว่าลดลงต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวบางจุดเนี่ยนะครับ
เห็นปากการังโผล่ขึ้นมาแบบนี้นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคน
ก็ตื่นตนกตกใจนะครับว่าจะเป็นซึนามิหรือเปล่า

ซึ่งปรากฏการณ์นี้เองถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ
ในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ใครที่ไปเที่ยวในบริเวณดังกล่าวเห็นน้ำลดลงแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับ
อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากปัจจัยสองอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็ใครจะไปในระยะนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
จากเมืองใดของเรานะครับเดี๋ยวไปอีกหนึ่งที่นะครับรัสเซียครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นวันที่โลกของเราเนี่ยนะครับ
มีการระบุว่าเป็นวันปรีสมายันก็คือวันที่เริ่มต้นสู่ฤดูร้อนของซีกโลกเหนือครับ
แต่ว่าที่รัสเซียครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือมีหิมะตกลงมา
ซึ่งเป็นหิมะที่ตกท่ามกลางต้นไม้สีเขียวแบบนี้
นี่เป็นสัญญาณว่าความเย็นในบริเวณคั่วโลกเหนือเนี่ยนะครับยังคงมีอยู่และที่สำคัญครับ
ปรากฏการณ์นี้เมื่อปีที่แล้วเคยเกิดขึ้นกับเมือง
เคยเกิดขึ้นกับจุดนี้เมืองเมืองนี้
นั่นก็หมายความปีนี้ฤดูหนาวในเมืองไทยของเรา
เราอาจจะได้เจอกับความหนาวเย็นเหมือนในปีที่ผ่านมานะครับว่า
รอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะมีปรากฏการณ์อะไรที่เป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นบนโลกเราหลังจากนี้อีกบ้างนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ